คุณผู้ชมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เราเล่าไปว่าเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจฉะเชิงเซาได้รับแจ้งว่าไปเจอกระเป๋าใครก็ไม่รู้วางอยู่ที่ท่าน้ำของวัดหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
เจ้าที่เข้าไปตรวจดูภายในกระเป๋าว่าเอ๊ะกระเป๋าเป็นของใครอะไรยังไงอยู่ดีมาวางอยู่ที่ท่าน้ำแบบนี้
พอไปเปิดกระเป๋าดูไปเจอจดหมายเป็นลักษณะเหมือนการตัดเพาะ ตัดเพาะแล้วเหมือนกับเป็นจดหมายลาตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่เราเล่าไปเนี่ย
จดหมายเหล่านี้แล้วก็พูดถึงคนในครอบครัวคนนึงแล้วก็พูดถึงว่าเดี๋ยวจะขออยู่ในน้ำนี้ตลอดไปอะไรแบบนี้
พอพูดถึงน้ำก็เลยไปคุยกับสามเณรที่วัดสามเณรท่านก็บอกว่าอ๋อเห็นผู้หญิงคนนึงเดินใส่หูฟังอยู่ แล้วหน้าตาเหม่อลอยเหมือนอาการเศร้าๆอะ อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงตู้มเหมือนมีอะไรตกลงไปในน้ำ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนี้อีกเลย ก็เลยเอาสองเรื่องมาเชื่อมกันว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้น่าจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แล้วก็ทิ้งกระเป๋านี้เอาไว้ในกระเป๋ามีจดหมายลาตายอยู่ด้วย เนี่ยค่ะ อืม อ๋ออืม ครับ
ตามข้อความที่เขียน วันนั้นตัดสินใจจะกระโดดน้ำแล้ว แ ต่แฟนของหนูเป็นคนเดียวที่โทรมาเตือนสติ หนูนั่งคิดหลายรอบ ตัดสินใจกลับไปอยู่วัดแห่งหนึ่ง โดยลืมไปว่าวางกระเป๋าเอาไว้ที่ริมน้ำ ตอนนี้ปลอดภัยดี แต่ยังไม่พร้อมจครับ อ๋อะเจอพี่น้องและญาติ และจะไม่ขอพบน้องสาวเด็ดขาด และกราบขอโทษ วัดหลวงพ่อโส
ด้วยที่ทำให้เดือดร้อนค่ะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ทางตำรวจตรวจสอบให้ด้วย
เขาก็ให้ร้อยเวรโทรศัพท์ไปที่บ้านของหญิงสาวคนนี้ค่ะ
ก็ได้คุยกับพ่อ คุณพ่อก็บอกว่าลูกสาวยังไม่เสียชีวิตค่ะ
พ่อก็ยืนยันแล้ว ยืนยันค่ะยืนยันทั้งคุณพ่อแล้วก็ยืนยันจากข้อความใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
วันนั้นก็หากันวุ่นเลย หากันวุ่นจริงแล้วก็คือข้อความมันมันสอบว่าเอ๊ะน้องเขาจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง
วันนั้นเจ้าหน้าที่ก็ยังบอกว่า ก็คงอีกต้องวันที่หกมกราใช่ไหมที่รู้เหตุก็อีกสักวันสองวันเนี่ยกว่าที่ศพจะลอยมาหรือว่าจะไปลอยตรงอื่นอะไรยังไง ปรากฏว่ายังไม่ได้ลง ยังนะคะ